คุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะดิฉันพาคุณผู้ชมขึ้นมาเที่ยวที่ลานสอยดาวแห่งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ว่าได้เลยนะคะที่มีความสวยงามทั้งต้นไม้รวมไปถึงดอกหญ้าหงอนหน้านี้ที่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะใครจะไปเที่ยวช่วงนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากนะคะเพราะว่าระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะฝนยังคงน้อยอยู่เป็นระยะของฝนทิ้งช่วง
ซึ่งก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันละค่ะแม้ว่าฝนทิ้งช่วงนะคะก็ยังคงมีบางพื้นที่ค่ะนั่นก็คือทางตอนบนนะคะของภาคของภาคเหนือรวมไปถึงตอนบนของภาคอีสานที่ยังคงมีฝนประปรายอยู่บ้างบางพื้นที่รวมถึงทางภาคใต้ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่นะคะ
ตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่โมเดลการคาดการณ์สภาพอากาศนะคะของทางไทยรัฐของเรานะคะก็นำข้อมูลมาให้ดูว่าตอนนี้นะคะภาคใต้บริเวณอ่าวไทยและอันดามันนะคะยังคงมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือออกเดินเรือได้แต่ว่าก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ขณะเดียวกันนะคะมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยกำลังอ่อนนะคะไม่ค่อยมีผลเรื่องของฝนตกหนักแต่ก็ยังนำความชุ่มชื้นมาอยู่บ้างแต่สำคัญนะคะก็คือว่าจะต้องเฝ้าระวังกันตลอดเพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยนะคะอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือนะคะ
มีโอกาสเกิดฝนเยอะที่สุดก็คือร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะแถบแถบตอนบนแล้วก็ไล่ลงมาตอนกลางด้วยนะคะส่วนภาคอีสานค่ะวันนี้ฝนไม่ได้หนักหนานะคะมีประมาณร้อยละยี่สิบนะคะแล้วก็มีแดดรำไรเรียกได้ว่ามีแดดออกมาให้พอยิ้มได้แหละนะคะแต่ว่าบางพื้นที่ก็ประสบกับปัญหาภัยแล้งอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนนะคะไม่ใช่แค่ภาคอีสานภาคกลางด้วยค่ะเพราะว่ามีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่พ่อแม่พี่น้องที่

ที่นี่ลานสนภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่อยากจะขอแนะนำเพราะว่าเป็นช่วงที่มีการเปิดให้ท่องเที่ยวกันแล้วตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเอามาฝากกันยามเช้าให้สดใสเบิกบานกันนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป